เอาล่ะคุณผู้ชมมาในช่วงนี้ก็ติดตามข่าวสารกันทั่วอาทิตย์ทั่วไทยกันเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องแรกเขาบอกว่า
อายุเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวเลข
แต่ถ้าเป็นตัวเลขเยอะหน่อยมันก็มีความเครียดเล็กน้อย
ประมาณแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
แต่ว่าความสามารถนี่ยังล้นหลาม
แล้วก็เล่นตะก้อได้แบบไม่มีเหนื่อยเลย

ลาการเตะตระก้อของคุณยายท่านนี้

อายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริง
ที่ออกมาร่วมเล่นเตะปักตระก้อกับชาวบ้านอย่างสนุกสนาน
ที่บริเวณลานดินภายในชุมชน
พรุชีตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ

แต่ก็สามารถเล่นได้อย่างเข้าขากับทุกคนใน วัยเดียวกัน โอ้โ ห
แต่ว่าคนอื่นสังเกตดูผู้ชายทั้งนั้นนะ

เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เล่นตระก้อด้วย
แล้วอายุอนาแกบอกว่าเยอะกว่าผู้ชายที่เตะอยู่เด็ก

ก็ดิฉันสงสัยทำไมเขาต้องแบบอย่างนี้ด้วย เออเออ

ลมกับลมเนี่ยแต่เล่นจริงเนี่ยวืดตลอดเลย
ไม่เคยโดนตะก้อ ใช่ใช่ มันเป็นกีฬาที่ยากมากนะ
ใช่เป็นต้องใช้จังหวะแล้วก็ความชำนาญพอสมควรนะครับ
แล้วก็เจ้าลูกตะก้อถ้าใครไม่ชินเนี่ย
ไปเตะไปเล่นแล้วใช้หัวเนี่ยนะ

เจ็บนะครับน้องใบตองนี่ถ้าเป็นไปได้

บอกว่าช่วงนี้กำลังอินเทรนด์เข้าใจไหม

เล่นตะก้อมาตอนเด็กไง

แล้วก็เล่นแล้วเนี่ยไม่มีอาการเคล็ด

แล้วก็ไม่มีอาการแบบว่าเหนื่อยหอบให้เห็นเลยทีเดียว
แต่มีบางอย่างที่เป็นอุปสรรค
ก็คือสายตาครับ

เหตุผลที่ชอบตะกร้อนี่เพราะอะไรคะ

อันนาที่กังโกนนั้นเล่นมาหลายปีเลย
จะมายึดกันแหละเพิ่งเล่นครั้งนี้
จึงเล่นเล่นแล้วรู้สึกผันผือมั่งหลัง

ซึ่งยายนี่เอ่อมีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหม

เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยนะชอบเซปักตระก้อเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
โอ้โหแล้วก็มีท่าถนัดด้วยนะ
เขาบอกท่าถนัดของคุณยายก็คือลูกตีเข่านี่
นี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่

เขาก็ใช้เข่ารับลูกตะก้อนี่แหละ
แล้วก็มีลูก ข้อเท้าหลังนี่เป็นไงแล้วเมื่อกี้ นี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยว โอ้สุดยอด
เห็นไหมเอออย่างที่บอกไปอาจจะมีพลาดเล็กน้อยเนื่องจากสายตาฝ้าฟางตามวัยนะครับ
ต้องเชียร์แล้ว หลายคนก็ไปถามไง
คุณยายสุขภาพทำไมดีอย่างนี้ทานอะไร
คุณยายบอกเลยนะครับว่าชอบกินผักผลไม้แล้วก็ปลาครับ
ปลานี่ดีกินแล้วสุขภาพดีผมนี่กินทุกเช้าเลย

มันคนละปลาอันนั้นมันปลาท่องโก

อย่างหนึ่งที่ชอบทานก็คือแกงเลียงแกงเลียงนี่ผักเยอะ
แล้วก็ที่ชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยเห็นบอกว่ามีดื่มกาแฟด้วยนะ
นอกจากนี้ครับเธอนั้นก็ยังไปตรวจสุขภาพ
เขาบอกว่าไม่พบนะ ไม่พบอะไร ไม่พบอะไรคะคุณไม่พบโรคไม่พบอะไร
ไม่พบหมอ หมอไม่อยู่ตอนนั้น

แต่ก็ไปใหม่แล้วก็พบกับคุณหมอนะครับแล้วก็ไม่พบโรคภัยใด
โรคก็ไม่พบเห็นไหม เห็นไหมบอกเลยว่าสุขภาพนี่แข็งแรงจริงนะครับ
อยู่กับลูกหลานไปนานนะคะ
ก็เป็นวิธีการออกกำลังกายนะคะสำหรับคนสูงวัยสูงอายุ
แต่ว่าจริงแล้วเราก็ต้องตรวจดูด้วยว่าเราพร้อมหรือเปล่า

ต้องมีการตรวจสอบตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง
ไม่ใช่ว่าคิดว่าเราทำได้แล้วไปทำอย่าง
บอกเลยวัยรุ่น อย่างคุณยายเขาฝึกมานาน
เห็นแบบนี้ผมว่ามีอายนะ

กลัวจะเป็นอะไรไปเพราะว่ารุ่นราวคราวนี้เนี่ยมันหาอะไรยากแล้ว
เลิกผลิตแล้ว ใช่ครับLimited Edition อย่างนี้เหรอ